คุณผู้ชมก็ให้ความสนใจและติดตามอยู่
ตกลงพ่อที่ฆ่าลูกสามขวดที่ว่าเอาดินยัดปากยัดอะไรนะ
ตกลงยังคงให้การปฏิเสธนี่คือจุดเกิดเหตุนะฮะ
ที่อำเภอลาดยาวนะครับจังหวัดนครสวรรค์
แล้วไปจับตัวได้ที่ชนบุรีเมื่อกลางดึกของเมื่อคืนนี้
คุณผู้ชมครับ นายรณชัยก็ยังคงให้การวกวนวกวนแบบนี้อยู่ครับ
ขึ้นคะ พี่พูดอธิบายนะนะพี่อธิบายได้ ขออนุญาตครับ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ

ผีหลอกครับแล้วก็แยกทางกันแล้วผมก็ไม่รู้อะไรเลยครับ ก่อนทำเสพยามาไหมครับ ไม่ได้เสพไม่ได้อะไรนะครับ อยากจะบอกอะไร
แก่ลูกลูกสาวเราไหมฮะน้องเปียโน เอ่อ เสียใจครับ แต่ว่าไม่ทำ
เจมส์คะแล้วน้องเปียโนอยู่ในสภาพดินเปื้อนหน้าได้ยังไง
คะเราจำได้ไหม จำไม่ได้ไม่รู้อะไรเลยเจอผีหลอกผมก็หนีมาเขา
ตำรวจพาตัวนายสนองปานนท์นะครับหรือว่าลุงหนอง
ลุงหนองเนี่ยเป็นคนที่นายรณชัยให้ความเคารพนับถือ
มาช่วยตำรวจหน่อย มาคุยหน่อยรู้เรื่องไหมคุณลุงหนอง
มาช่วยตำรวจสอบปากคำหน่อยมาไข คดีนี้ให้กระจ่างหน่อย
ลุงหนองเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าลุงเนี่ยผมเนี่ยเป็นลุงแท้เลยนะ
ของรณชัยเขานะครับแล้วก็นับถือเหมือนเป็นพ่อคนนึง
ปกติ ลุงหนองบอกปกติหลานชายนิสัยดีมากพูดจาเรียบร้อย
ไม่โหดร้ายไม่รุนแรงไม่ทะเลาะวิวาสกับใคร
ส่วนเมื่อก่อนเนี่ยยอมรับว่าตอนทำงานอยู่กรุงเทพมหานครเนี่ย
เคยติดยาจนมีอาการทางประสาทพอกลับมาอยู่บ้านนะครับ
คุณลุงก็คอยช่วยเหลือดูแลเข้ามาตลอดแต่ก็ไม่ถึงขนาดนะฮะ
ตามดูทุกช่วงเวลาก็จะคอยถามว่ากินยายังกินยายัง
คือยาอาการทางประสาทนะคุณผู้ชมแล้วเขาก็ตอบว่ากินแล้วกินแล้วนะครับ
แต่คุณลุงก็บอกว่าคนกินยาทุกวันจะไม่เป็นแบบนี้หรอก
เพราะสังเกตเวลากินยาก็จะเป็นปกติอารมณ์ดีเปิดเพลงฟังนะครับ
ร้องเพลงอยู่ตลอดเวลาเอาฟังคุณลุงหนองพูดถึงหลานหน่อยฮะ
เขาขาดยาอะไร เขาเขาอาจ เขาไปรับมาเขาอาจจะไม่ได้กินนะครับ เพราะเพราะคนดูแลไม่ได้ใกล้ชิดแล้วก็บอกกินยายังบอกกินแล้วเขาก็ตามก่อนที่แกจะทำลงไป บอกได้เลยแกน่าจะเสพ อะไรไปเยอะหน่อย
ช่วงบ่ายตำรวจคุมตัวนายรณชัยเนี่ยไปตรวจเลือดหาสารเสพติดในร่างกายอย่างละเอียดครับ
หลังจากนำตัวไปแล้วก็เอามาคุมขังต่อนะครับที่สภ.ลาดยาว
นายรณชัยตอนนี้มาตอบคำถามผู้สื่อข่าวสั้นยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ฆ่าลูก
ไม่เครียดแต่ปวดหัวอยากนอนนะครับส่วนกับครอบครัวก็บอกว่าเสียใจ
พันธุ์ตำรวจเอกนิวัฒน์พิพัฒนสิริครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
แถลงความคืบหน้าของคดีนี้ คือตำรวจบอกว่าแม้ผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
แต่ตำรวจมีพยานปากสำคัญคือแม่ของนายรณชัยยืนยันว่าลูกชายเนี่ยอุ้มหลานออกจากบ้าน
ไปในไร่มันสำปะหลังรวมถึงชาวบ้านที่เห็นผู้ต้องหาวิ่งหนี
ซึ่งถือว่าตรงนี้มีน้ำหนักเพียงพอแล้วส่วนวันพรุ่งนี้จะทำจะนำตัวนายรณชัยนะครับ
ส่งฝากขังต่อสารในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ